ดูกันต่อเรื่องของเพื่อนบ้านอย่างที่เกิดกันไว้
ถ้าเพื่อนบ้านดีนี่หูยิ่งกว่าถูกหวย
แต่ถ้าเจอเพื่อนบ้านไม่ดีเนี่ยแล้วบ้านเราก็ต้องอยู่ตรงนั้น
ไม่แล้วบ้านมันไม่ใช่ว่าเรามันจะซื้อขายกันได้ง่ายด้วยนะ
เพื่อนบ้านไม่ดีย้ายบ้านดีกว่ามันก็ไม่ใช่นะคะ
เหมือนกับเหตุการณ์นี้เนี่ยคือเพื่อนบ้านรายหนึ่งเขาก็บอกว่า
ไม่ไหวแล้ว จริงๆนะคะ เพราะว่ามีมนุษย์ลุงนำกระบะมาจอดหน้าบ้าน จอดอย่างเดียวมันก็ขวางอยู่แล้วยังไม่พอ สตาร์ทรถเบิ้ลเครื่องเสียงดังอีก แล้วเขาก็บอกว่าคือพยายามพูดคุย พยายามไปแจ้งความก็แล้ว แต่คือมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย อืมค่ะ อา โอ้โฮ
ก็เลยต้องให้ทางโลกโซเชียลเนี่ยช่วยกันอีกทางหนึ่งนะคะ

ใช่คือถ้ามันเนี่ยอันนี้ตามเวลา
ถ้าตามกล้องวงจรปิดแล้วเวลามันถูกต้องก็คือประมาณสิบโมง

คือเสียงดังถ้าข้างๆบ้านเราเนี่ยมันก็รบกวนอยู่ แล้วนะคะ โอ้ ใช่

ทางผู้โพสต์เขานำมาร้องเรียนในโซเชียล
บอกว่าให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ลุงข้างบ้านหน่อย
สตาร์ทรถทีไรก็วอร์มเครื่องวอร์มเครื่อง

และเสียงดังรบกวนการพักผ่อน

นำรถมาจอดหน้าบ้านแบบนี้หลายปีแล้วนะคะ
เคยคุยดีค่ะคือขอร้องกับคุณลุง
คุณลุงบอกจะแก้ไขแต่ก็ไม่แก้
หนักเข้าหนักเข้าคุยกันไม่รู้เรื่องก็ต้องไปแจ้งความค่ะ

สุดท้ายก็กลับมาเหมือนเดิมอีก
เขาบอกว่าตอนนี้คือแจ้งความไว้ครั้งที่สองแล้ว

จนมีคำสั่งฟ้องแล้วด้วยซ้ำนะคะ ค่ะ
มาฟังลุงขอเลื่อนอ้างว่าไม่มีทนายความ
และทุกวันนี้คุณลุงคงเส้นคงวามาก
ก็คือต้องสตาร์ทรถดังแบบนี้

เรื่องนี้ชาวโซเชียลเขาก็แสดงความเห็นใจผู้ร้องเรียนบอกว่า
เป็นเพื่อนบ้านกันยังไงมันก็ต้องเกรงอกเกรงใจ
บางคนค่ะบอกว่าให้มองว่าถ้าเป็นรถที่ไม่ได้ขับ
ก็อาจจะจำเป็นต้องสตาร์ทบ่อยสัปดาห์ละครั้งสักห้านาที
เพื่อให้น้ำมันเครื่องไหลเวียนหล่อเลี้ยงเครื่องยนต์หน่อย
แต่ทีนี้คืออาจจะอุ่นเครื่องอะไรก็ไม่ว่ากัน
แต่ถ้าเสียงมันรบกวนเพื่อนบ้านก็น่าจะมีการเจรจาคุยกันดีๆหรือว่า
ต้องบอกเวลานะว่าจะสตาร์ทเวลานี้เวลานี้นะ

ทีนี้ทางฝากฝั่งของคุณลุงถ้าหากว่าอยากชี้แจงผ่านทางไทยรัฐทีวีก็แจ้งมาได้
ว่าเออทำไมมันยังมีความจำเป็นยังไง
หรือว่ามันข้อขัดข้องยังไงมันถึงยังเกิดเรื่องแบบนี้อยู่
เราอยากรู้นะว่าทำไมถึงต้องสตาร์ทอะเนอะ
อันนี้นะไม่รู้ว่ารถไม่ค่อยได้ใช้หรือเปล่านะคะ